ไปดูภาพนี้ก่อนแล้วคุณผู้ชม

คุณตาขับแกรปบอกแล้วบอกว่ากลัวยายจะเหงา

ซ้อนท้ายกันมาเนี่ยนะคะ เออไปส่งอาหาร
เนี่ยภาพภาพเดียวบางทีเราไม่ต้องอธิบายอะไรเลยนะคุณผู้ชม
แต่มันแบบมันลึกซึ้งมันอิ่มใจ
ใช่ภาพนี้คือภาพที่เป็นเงาด้านหลังถูกไหม

แต่ว่าภาพที่สองคือภาพนี้เห็นชัดเจน
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งอยู่ที่หาดใหญ่สงขรา
เขาโพสต์ภาพน่ารักของคุณตายายคู่นึง
คุณตาเนี่ยคือก็หารายได้พิเศษแล้วครับ
ภาพแรกที่เห็นมืดเนี่ยคือนั่งรออาหารอยู่หน้าร้าน

ไม่ไกลนักข้างซ้ายมือคุณยายครับนั่งกอดกระเป๋าอาหารอยู่

เสร็จปุ๊บก็ขึ้นรถไปเขาก็ถ่ายอีกหนึ่งภาพ
เขาบอกว่าคุณตาเนี่ยอารมณ์ดีมาก
เขาบอกว่าโอ๊ยไม่อยากจะเป็นภาระให้กับลูกหลานหรอก

เขาบอกว่าโอ้ยไม่อยากให้ยายอยู่บ้านคนเดียว
กลัวจะเหงาเอาก็ชวนมาเป็นเพื่อนกันนั่งซ้อนท้ายกันไป

อายุเนี่ยมันเป็นเพียงตัวเลขนะหลาน

ความคือมันน่ารักอะ

แล้วขอให้คุณตาคุณยายขับขี่อย่างปลอดภัย
ลืมเรื่องของการสวมหมวกกันน็อกด้วยก็ฝากบอกไป
ชาวเน็ตที่เห็นคุณตาคุณยายเขาบอกเขาเคยเห็นตายายไปส่งอาหาร
เขาบอกตายายคู่นี้พูดเพราะมากอัธยาศัยก็ดี
แต่เป็นห่วงคือเรื่องของหมวกกันน็อกที่ไม่ใส่นี่แหละ
ก็ระวังกันด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ